ของหัวร้อนกันหน่อยเพื่อนบ้าน เรื่องการกระทบกระทั่งของเพื่อนบ้านเนี่ย คือมันเป็นปัญหาคลาสสิกมากคุณผู้ชมเรานำเสนอข่าวกันบ่อยคราวนี้เกิดขึ้นที่นนทบุรีค่ะผู้ชายคนหนึ่งคือซอยบ้านเนี่ยมันแคบแต่ปรากฏว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเอารถมาจอดลักษณะคือจอดตายเลยอะค่ะพอไปบอกให้ป้าซึ่งเป็นเจ้าของรถเนี่ย ครับ อืม
เข้าบ้านล่ะผมจะถอยยังไงมันก็ต้องติดคันคุณอะเอ้า มันเป็นพื้นที่สาธารณะ
รถเข้าออกในซอยอะ อ้าวก็มึงนั่นแหละฝีมือไม่มีขับออกไป มันไม่เกี่ยวกับเรื่องฝีมือครับ มันเกี่ยวกับจิตสำนึก
จะฝีมือไม่มีหรือไม่มีจิตสำนึกเออเถียงกันเหมือนไก่กับไข่อะไรออกก่อนกันนะคะอะไรเกิดก่อนกันเนี่ย

ซอยตรงนี้ซอยตรงนี้คุณเห็นไหม
บ้านผู้ชายเจ้าของคลิปเนี่ยเขาอยู่ฝั่งเราเนี่ยฝั่งเนี้ย
ส่วนบ้านคุณป้าอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วเห็นรถคันแดงส้มนั้นไหมคะ
จอดอยู่เจ้าของคลิปบอกว่าเหมือนลักษณะคือจอดตายจอดแช่ไว้
แล้วเวลาเจ้าของคลิปเขาจะเข้าออกบ้านถอยรถเข้าออกเนี่ย
ด้วยความที่ถนนมันแคบต้องตีโค้งตีวงถอยเข้าถอยออกอยู่แบบนั้นต้องใช้เวลา
ต้องใช้เวลาเพราะกับการที่รถไปจอดแบบนั้นแปลว่าอะไร
แปลว่าถนนที่แคบอยู่แล้วมันก็ถูกบีบให้แคบลงไปอีก
เวลาจะเข้าบ้านออกบ้านเนี่ยมันลำบากนะคะ
เจ้าของคลิปเขาบอกแบบนี้แล้วสุดท้ายป้าแกไม่ยอมขยับรถให้
อ้างว่าไงรู้ไหมคะแกบอกว่าไม่พอใจ
หนุ่มคนนี้พูดไม่เข้าหูประโยคไหนคะป้าที่ไม่เข้าหูอะ
ก็ประโยคที่ว่าทำไมผมต้องขยับรถหลายครั้งเวลาเข้าออกบ้าน
นี่มันที่สาธารณะ นี่แหละค่ะ
ป้าแกก็เลยสวนมาว่าคุณไม่มีฝีมือเองประโยคนี้แหละค่ะประโยคนี้แหละค่ะ
ทีนี้นี่ลูกชายของป้าก็มายืนอยู่ด้วยนะคนใส่เสื้อเชิดกางเกงยีนเมื่อสักครู่อะค่ะ
ห้ามปรามบอกให้แม่เนี่ยเข้าบ้านใจเย็นแต่คุณป้าแกก็ยืนกรานเสียงแข็งเหลือเกินนะคะ
ฉันจะพูดอยู่ตรงนี้แล้วสุดท้ายจบลงยังไงเดี๋ยวมาดูนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านประชานิเวศสองตำบลบางตลาดอำเภอปากเกร็ดนนทบุรีตรงนี้เลยค่ะ
ตรงนี้เลยใครอยู่ตรงนี้ก็จะรู้ว่าซอยมันไม่ได้ใหญ่มากนะคะ
นี่ค่ะหนุ่มคู่กรณีของคุณป้าก็คือคุณปองพลสวามิพักษ์อายุ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นนะคะ
บอกว่าจริงแล้วผมเนี่ยก็รู้จักกับลูกชายของคุณป้านั่นแหละ
เป็นเพื่อนบ้านมากว่าสิบปีแล้วปกติเนี่ยรถไม่ได้จอดขวางแบบนี้นะ
แต่ว่าวันเกิดเหตุไอ้รถเจ้าปัญหาคือรถคันสีแดงส้มคันนี้
จอดขวางแล้วเขากำลังจะขับรถออกจากบ้านก็เลยบอกให้ป้าเนี่ยช่วยขยับหน่อย
บอกแค่นี้แต่ป้าป้าแกไม่ยอมขยับแล้วไม่ยอมขยับไม่ว่าคือโดนต่อว่าด้วย
คุณปองพลบอกว่าป้าต่อว่าด้วยคำหยาบคายด่าทอจนถึงบุพการี
ด่าพ่อแม่เลยสุดท้ายตกลงกันไม่ได้ใช่ค่ะต้องเรียกตำรวจสภ.ปากเกร็ดนะคะ
มาช่วยเจรจาอยู่นานสองนานนี่ตำรวจก็มาจริงนะคะลงพื้นที่มาเลย
แล้วสุดท้ายเรื่องจบยังไง ยอมค่ะ ยอมทั้งสองฝ่ายยอมถอยกันนะคะ
แล้วหลังเกิดเหตุเนี่ยสุดท้ายต้องบอกว่าจบสวยนะเพราะ
พอคุณป้าแกกลับไปลูกชายของป้าเนี่ยซึ่งคุณปองพลบอกว่าก็รู้จักกับผมเนี่ยมานานเป็นสิบปีแล้วนะคะ
ลูกชายของป้ามาขอโทษขอโพยแทนคุณแม่ แล้วก็บอกว่ายินดีขยับรถให้แต่ขอได้ไหมหยวนหยวนนี่เห็นไหม
จับมือเอากอดกันดีแล้วค่ะดีแล้วทำถูกแล้วนี่รู้ไหมว่าจบยังไง
ลูกชายของคุณป้าบอกว่าขอได้ไหมคุณปองพลขอเถอะนะถ้าเกิดว่าวันไหนเนี่ยคุณแม่มาหามาเยี่ยมหลานที่บ้านอีกเนี่ย
ซึ่งแกไม่ได้มาบ่อยสัปดาห์ละประมาณสองครั้งครั้งละก็ไม่นานขอได้ไหมให้แม่จอดตรงนี้เหมือนเดิม
เพื่อให้แม่สบายใจแต่ถ้าเกิดว่าแม่กลับไปแล้วรับรองว่าจะไม่มีคันอื่นมาจอดขวางแน่นอนนะคะ
อ๋อไม่ได้อยู่ประจำอยู่ ไม่ได้อยู่ประจำมาเยี่ยมหลานอาทิตย์ละสองครั้งใช่นะคะน่ารักมาก
ลูกคุณป้าก็น่ารักที่ไม่มีอารมณ์ร่วมตามไปด้วย ส่วนคุณปองพลเองก็ดีหยวน หยวนถอยคนละก้าวนะคะดีมากดีมากอืม
อันนี้ไม่ใช่ก้าวคนละก้าวอันนี้ถอยคนละก้าว ใช่ เพื่อให้ ทุกอย่างเดิน หน้าไปได้ใช่นะ คะ จะได้ไม่ทะเลาะกัน ก็ บ้านตรงข้ามกันเองอะเนาะ นะฮะ